ดูเหตุระทึกที่จังหวัดระนองค่ะเป็นเหตุฝ่ายถล่ม
เนื่องจากช่วงนี้น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นแล้วนะคะในพื้นที่ภาคใต้
คนที่ถ่ายคลิปไว้ได้เขาบอกว่าได้ยินเสียงดังเปรี้ย๓สี่ที
เริ่มตกอกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นออกไปดูข้างนอกค่ะ
เอาได้โทรศัพท์มือถือไปด้วยถ่ายภาพฝ่ายถล่มไว้ได้ทันค่ะ
โอ้โหนี่แหละฮะชาวบ้านบอกได้ยินเสียงเปรี้ย
เหมือนเสียงปูนลั่นเหมือนเสียงประตูกั้นน้ำ
นั่นลั่นนะฮะไม่ถึงสิบนาทีนี่มันพังถล่มลงมาแบบนี้ทันทีเลยนะฮะ
แล้วก็น้ำที่มันไหลทะลักมาโอ้โหไหลทะลักมาอย่างแรงเลยนะฮะ
พื้นที่ทั้งหมดนี้เรียกฝ่ายน้ำล้นคลองบางริ้นนะคะความยาวประมาณเจ็ดสิบเมตร
ฝายเนี่ยใช้เป็นสะพานด้วยให้คนสัญจรไปมาค่ะ นอกจากนี้เป็นแหล่งเก็บน้ำดิบผลิตประปาให้ชาวบ้านประมาณ สองพัน ครัวเรือน ส่วนสาเหตุการเกิดน้ำป่าจากภูเขาระนองเนี่ยหลากลงมาที่คลองบางริ้นทำให้จุดที่มีการแตก
คือประตูกั้นน้ำฝั่งซ้ายต้านทานแรงน้ำไม่ไหวแล้วค่ะ
พังถล่มลงพังถล่มลงมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
นางสาวอรัชพรงามพินิษฐ์ชาวบ้านที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงดังลั่นเลย
ประมาณสามถึงสี่ครั้งเดินออกมาดูเริ่มแล้ว
เห็นสะพานมีรอยร้าวมีเศษหินเศษดินร่วงลงมาเป็นระยะ
จากนั้นประมาณสิบนาทีค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
พอดีช่วงเวลาทั้งหมดนี้นะคะประมาณสิบนาที
ฝ่ายพังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาเธอบอกว่าเป็นภาพที่น่ากลัวนะคะ
ขณะที่นายสันตินันตันติภูมิอมร วิศวกรโยธาปฏิบัติงานของสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสิบ
ชี้แจงออกมาค่ะบอกว่าฝ่ายน้ำล้นคลองบางริ้นใช้งานมาสิบปี
คือมากกว่าสิบปีแล้วมีจุดที่ชำรุดที่ประตูด้านซ้ายนั่นแหละ
ถล่มนั่นแหละที่พังนั่นแหละซ่อมแซมเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ก็คือปีที่แล้วแต่ผู้รับเหมาทิ้งงานค่ะ
ได้งบซ่อมแซมครั้งใหม่แต่ยังไม่ได้ดำเนินการเลย
มาเจอน้ำหลากซะก่อนเป็นสาเหตุหลักทำให้ฝ่ายเนี่ยซุดตัว
และเกิดการพัง ตอนนี้ประสานกับทางท้องถิ่นในการช่วยเข้าไปกันพื้นที่
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนต่อไปค่ะ นะครับ
ทีนี้ก็ต้องหางบมาซ่อมแล้วฮะเขาประเมินว่างบครั้งนี้ที่เอามาซ่อมตรงประตูกั้นน้ำตรงฝ่ายเนี่ย
สามสิบห้า ล้านบาทนะคุณนะ สามสิบห้า ล้านบาท แต่ทีนี้ฮะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ต้องไปดูแลแล้วล่ะเพราะว่ากลัวว่าน้ำจะหลากลงมาอีกและอาจจะเข้าท่วมพื้นที่ชุมชน
แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อบ้านเรือนต่อประชาชนด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าจะล่าช้าไม่ได้แล้วในการที่จะต้องดูตรงนี้นะครับ
รวมถึงตรงนี้เป็นสะพานด้วยนะคะประชาชนที่ใช้สัญจรอาจจะติดขัดนะคะช่วงนี้ ครับ